คุณผู้ชมคะทีนี้เรามาดูความเคลื่อนไหวล่าสุด
ช่วงค่ำที่ผ่านมาช่วงดึกที่ผ่านมา
เกิดอะไรขึ้นบ้างตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะคะ
โทรศัพท์พูดคุยกันอยู่ในสายกับคุณนัทพงศ์เรียบสันทิ

เทียสวัสดีค่ะ ค่ะ ครับ สวัสดีครับ
คุณนัทพงศ์คะความเคลื่อนไหวช่วงค่ำช่วงดึกที่ผ่านมา
ภายในถ้ำการปฏิบัติภารกิจของเจ้าหน้าที่
รวมถึงด้านนอกถ้ำมีความเคลื่อนไหวแบ่งเป็นกี่ด้านยังไงบ้างคะ
ความเคลื่อนไหวที่บริเวณหน้าถ้ำนะครับที่เห็นอย่างชัดเจน
ก็คือว่าช่วงตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไป
นะครับ ก็จะมีการ อัด อากาศถังออกซิเจนนะฮะเข้าสู่ถัง
แล้วก็มีการลำเลียงของเจ้าหน้าที่เข้าไปสู่ภายในตัวของถ้ำ
โดยมีรายงานว่าทางเจ้าหน้าที่หน่วยซิล
ต้องการที่จะไป ติดถังออกซิเจนตลอดแนวผนังถ้ำ
ที่มีระยะทาง ยี่สิบห้า
เมตรต่อหนึ่งถัง ก็ ในการทำงานในส่วนนี้จะเห็นความชัดเจนที่สุด ครับ

มีการทยอยลำเลียงเข้าไปเรื่อยนะฮะ

เมื่อคืนนี้เห็นทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเนี่ย
ก็เดินทางแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อในช่วงค่ำเหมือนกัน
ผู้ว่านี้เน้นย้ำอะไรบ้างกับแผนปฏิบัติการในเช้าวันนี้ไหมครับ?
แผนปฏิบัติการก็ยังคงเป็นไปตามเดิมมาก็คือ
จะมีการสูบน้ำแล้วก็เจาะน้ำบาดานเนี่ยออกมาอย่างเต็มประสิทธิภาพ
แล้วก็ทิศทางที่ภาพรวมที่มีสัญญาณที่ดี

สีหน้าของผู้ว่าช่วงประมาณสักห้าทุ่มเที่ยงคืน
นะครับ แล้วก็มีบางช่วงเนี่ยเดินออกมาจากศูนย์ปฏิบัติการมาพบกับที่เต็นท์ญาติ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจะชัดเจนก็

ในส่วนของการปฏิบัติการของหน่วยซิลตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาครับ ครับ
ส่วนอีกหนึ่งปฏิบัติการที่เมื่อวานนี้ก็ทำเอาคนแตกตื่นเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่เข้าไปในถ้ำห้าสิบหกสิบคน
แล้วก็มีการชี้แจงออกมาว่าเป็นการไปขนย้ายอุปกรณ์ต่างเนี่ยนะครับ
ปฏิบัติการในการขนย้ายอุปกรณ์ต่างของเจ้าหน้าที่เหล่านี้

การเรียกคนของผู้ว่าที่มีการขอกำลังพลเพิ่มห้าสิบนาย
ก็คือต้องการเพิ่มที่จะให้เจ้าหน้าที่ช่วยกันรีบเร่งดำเนิน
การเอาถังออกซิเจนเข้าไปติดตั้งภายในบริเวณถ้ำครับ
เพราะว่าต้องการให้เจ้าหน้าที่หน่วยซิลเนี่ยดำน้ำ
แล้วก็เดินทางเข้าไปที่โถงพัทยาให้รวดเร็วที่สุด
เพราะว่าตอนนี้ก็เข้ามาสู่ช่วงวันที่เจ็ดวันที่แปดแล้ว
ผู้ว่าก็คงไม่อยากให้มันช้าไปมากกว่านี้
ก็เลยมีการเหมือนกับว่าเอาเจ้าหน้าที่
ที่พอจะสามารถเข้าไปดำเนินการได้รวดเร็วที่สุดเนี่ย
เข้าไปจัดการ เพื่อที่จะได้รับคำตอบที่เป็นข่าวดีครับ อืมครับ
เช้านี้มีความเคลื่อนไหวอะไรแล้วหรือยังตีห้าสี่สิบเจ็ดนาที
ความเคลื่อนไหวที่ผมเห็นได้อย่างชัดเจน
เกิดขึ้นเวลาประมาณสักตีสามที่ผ่านมา

คือว่ามีในส่วนของเจ้าหน้าที่ทหาร
เดินออกมาจากถ้ำประมาณสักสิบนาย
เข้ามาที่เต็นต์ของเจ้าหน้าที่ประถมพยาบาล

แล้วก็เหมือนกับมีการมุ่งพูดคุยกันอะไรบางอย่าง
แล้วก็จากนั้นเนี่ยทางแพทย์สนาม

ก็เลยเหมือนกับว่าความชัดเจนเนี่ย
ผมว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ประมาณสักหนึ่งถึงสองชั่วโมง

ค่ะ คุณนัทพงศ์คะ
แล้วก็เห็นว่าช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมา
ผู้ว่าเองก็ได้มาที่เต็นต์พักเป็นเต็นต์ของผู้ปกครองด้วย
เกี่ยวกับการจะให้ย้ายผู้ปกครองมานอนในอาคารกองอำนวยการร่วม

ไม่ทราบว่าคุณนัทพงศ์ทราบความคืบหน้าตรงนี้ไหมคะ
ผู้ปกครองยังอยู่จุดเดิมหรือว่ามีการย้ายมาแล้วยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ผู้ปกครองยังอยู่ที่จุดเดิมครับ ก็คือเหมือนกับผู้ปกครองเขาน่าจะมีการพูดคุยกับทางผู้ว่า
แล้วแต่ว่าผู้ว่าอยากจะให้ผู้ปกครองเนี่ยย้ายเข้าไปที่ศูนย์ปฏิบัติการ
ครับ ค่ะแต่ว่าทางผู้ปกครองเนี่ยผมก็เข้าใจพวกเขานะครับเขาอาจจะต้องการที่จะเห็นข่าวดีที่ทันที ที่เจ้า หน้าที่หน่วยซีลเนี่ย นำน้องๆออกมา อืม ค่ะ ครับ
เขาอยากเห็นภาพนี้มากกว่าสิ่งที่เขาได้รับจากปากของผู้ว่า
เขาก็ยังคงปักหลักอยู่ในเต็นต์ของทางญาติที่อยู่ข้างกับจุดแพทย์สนามอยู่เหมือนเดิม
ยังไม่ได้เดินทางไปตามที่ผู้ว่าร้องขอแต่อย่างใด
ก็คืออยากเห็นด้วยตานะฮะ

มากกว่าทางกองอำนวยการถูกต้องไหมคะ?
ใช่ครับใช่ครับ อ๋อโอเคได้ค่ะ
การจัดระบบระเบียบในเช้าวันนี้นะฮะ
ตลอดทั้งคืนก็ยังคง มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ครับ
จัดสรรเรื่องระบบของการจราจรอย่างเข้มงวดนะครับ
ก็คือไม่ให้รถของผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย
ไม่สามารถเข้ามาในบริเวณนี้เลยแม้แต่รถเจ้าหน้าที่
ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเขาก็ไม่ให้เข้ามาเลย
ผมสังเกตได้ว่าตั้งแต่ช่วงดึกจนถึงช่วงเช้านี้จนถึงขนาดนี้นะครับค่ะ
แล้วก็จะเป็นรถตู้ที่เป็นรถแอมบูแรนด
ที่จะสามารถเข้าบริเวณสู่หน้าตัวปากถ้ำได้ครับ อืมครับ
จากเหล่านี้แล้วคุณนัทพงศ์เห็นอะไรที่เหมือนเป็น
สัญญาณสำหรับปฏิบัติการในเช้าวันนี้อีกไหมครับ?
มีเจ้าหน้าที่ หน่วยซิลเนี่ย
สลับสับเปลี่ยนเข้าออกจากถ้ำแล้วก็เต็นท์พักเนี่ย
ปล่อยกว่าทุกวันที่ผ่านมาครับแล้วก็
ผมไปได้ยินข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่ปพคนหนึ่งนะฮะ
เขาได้มีการออกมาประถมพยาบาลด้านนอก
เขาเหมือนกับส่งสัญญาณที่ดีมาบอกว่า
ระยะทางที่เจ้าหน้าที่หน่วยซิลตอนนี้กำลังทำงานอยู่เนี่ย
ห่างจากจุดพัทยาบีชเนี่ยไม่ถึง ห้าร้อย เมตร
แล้วถ้าเกิดว่าวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ
แล้วก็การสูบน้ำยังเต็มไปด้วยความประสิทธิภาพ
ไม่เกินเที่ยงวันนี้แหละครับน่าจะมีความชัดเจนว่า
จุดที่หน่วยซิลจะเดินทางเข้าไปถึงเนี่ย
ก็คือพัทยาบีชน่าจะไม่เกินเที่ยงวันนี้
อ๋องั้นเดี๋ยวรอฟังข่าวดีด้วยคุณณัฐพงศ์คะ

ช่วงหัวค่ำช่วงกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมา

มีฝนตกลงมาช่วงไหนมากน้อยขนาดไหนบ้างคะ
ตลอดทั้งคืนจนถึงตอนนี้ยังไม่มีฝนตกลงมาครับ

ถ้ามีความเคลื่อนไหวใดที่เป็นสัญญาณใดออกมานะฮะ
รายงานเข้ามาให้เราได้ทราบนะครับคุณณัฐพงศ์ขอบคุณครับ